จนเสียชีวิตแล้วก็นำศพไปอำพลางคดีโดยการไปฝังไว้ที่กุโบที่จังหวัดสงขลา
เมื่อวานเนี่ยตำรวจออกหมายจับไปแล้วสามวันนี้ออกหมายจับเพิ่มเติมอีกหนึ่ง
ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปขุดพบศพนะคะ

ผู้ตายก็คือนายปรีชาโซะเดนอายุสิบเจ็ดปี
เป็นชาวบ้านในพื้นที่หมู่หกตำบลตลิ่งชันอำเภอจนะจังหวัดสงขลา

ถูกฆ่ามัดมือมัดเท้าฝังดินอำพลางศพ
ภายในกูโบหรือว่าสุสานบ้านบ่อโชนหมู่เจ็ดตำบลสกอร์

ญาติเนี่ยแจ้งคนหายออกจากบ้านไปตั้งแต่ ยี่สิบหก พฤษภาคม
แต่ว่าเพิ่งมาพบเมื่อสองวันก่อน
ทีนี้จากการสอบสวนทราบว่าผู้ตายเนี่ย
ถูกกลุ่มวัยรุ่นคู่อรินับสิบคนค่ะ
รุมทำร้ายในป่าสวนยางในพื้นที่หมู่๑
บ้านปากบางสกอมอำเภอเทพาะจังหวัดสงขลา
ซึ่งอยู่ห่างออกไปจากจุดที่พบศพประมาณสักห้ากิโลเมตร
ส่วนเพื่อนอีกสองคนที่ไปกับผู้ตายถูกอุ้มไปด้วยนะ

ความคืบหน้าเรื่องของคดีล่าสุดค่ะ
พนักงานสอบสวนสพเทพาได้มีการรวบรวมพยานหลักฐาน
ขออนุมัติศาลออกหมายจับผู้ต้องหาในคดีนี้ได้แล้ว
จำนวนสี่รายก็คือเมื่อวานสามราย
วันนี้ออกหมายจับอีกหนึ่งราย
ใครบ้างสี่รายที่มีการถูกออกหมายจับ
คนแรกก็คือนายภูวดุลหมัดเหล็มอายุยี่สิบสองปี
คนที่สองนายจิตบุญหมัดลาเต๊ะอายุยี่สิบเอ็ดปี
คนที่สามนายทิชานนท์เจริญชนอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
ส่วนอีกคนเป็นเยาวชนชายอายุสิบเจ็ดปี
ซึ่งทั้งหมดเป็นชาวบ้านตำบลสกอมอำเภอจนะจังหวัดสงขลา
ทีนี้ทางตำรวจสพเทพาแล้วก็ตำรวจสพจนะ
รวมทั้งชุดสืบสวนของจังหวัดก็ช่วยกันค่ะ
เร่งกระจายกำลังร่วมกันจับกลุ่มตัวคนร้าย
เนื่องจากว่าตอนนี้แนวทางการสืบสวนสอบสวน
ทราบว่าคนร้ายบางส่วนหนีออกจากพื้นที่ไปแล้ว
ทีนี้ตามรายงานข่าวยังระบุด้วยนะคะ
ว่าทางชุดสืบสวนสพจนะได้มีการเชิญตัววัยรุ่นชายสองคน
ที่ก็คาดว่าน่าจะมีส่วนรู้เห็นเป็นใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
มาทำการสอบปากคำเพื่อให้ได้เบาะแสในการสืบหา
ขยายผลตัวกลุ่มผู้ก่อเหตุรวมทั้งสาเหตุของความขัดแย้งครั้งนี้ด้วย
ขณะเดียวกันนะคะเจ้าหน้าที่บอกว่าก่อนหน้านี้ไม่นาน
ทางกลุ่มของผู้ตายแล้วก็กลุ่มของผู้ก่อเหตุ
เขาเองก็เคยมีเรื่องทะเลาวิวาสกันมาก่อน

ผู้ตายได้ชักปืนออกมาข่มขู่วัยรุ่นคนหนึ่งในกลุ่มของผู้ก่อเหตุ
ที่บริเวณหน้าร้านสะดวกซื้อในตัวเมืองจนะ
แล้วตอนนั้นตำรวจไปยึดปืนมาไว้ได้
คาดว่าเรื่องนี้แหละน่าจะบานปลาย
กลายมาเป็นเหตุการณ์ฆาตกรรมขึ้น
ทั้งจากการสืบสวนก็ยังพบนะคะว่าวัยรุ่นสองคนนี้
ที่ตำรวจนำมาสอบปากคำเนี่ย
ยังมีส่วนผัวพันเกี่ยวกับคดียาเสพติดในพื้นที่ด้วย

ตำรวจน่าจะสามารถจับกลุ่มคนร้ายทั้งหมดได้นะคะ